ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง
ของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับฝันของวัยรุ่นส่วนใหญ่มักจะเป็นฝันเพื่อตนเอง
แต่สำหรับวัยรุ่นคนหนึ่งที่มากู้วิกฤตในรายการของเราในวันนี้นะครับ
เธอมีฝันที่จะทำให้ครอบครัวนั้นสุขสบายกว่าที่เป็นอยู่
และไม่ใช่แค่เธอน้องชายอีกหนึ่งคนของเธอครับ
ก็คือเรี่ยวแรงสำคัญที่ยอมเจ็บตัวเพื่อแลกกับเงินมาช่วยจุนเจือครอบครัว

ตั้งแต่หนูเกิดมาจนตอนนี้อายุสิบห้าครอบครัวหนูยังไม่มีบ้านเหมือนคนอื่นเขาเลย
บ้านที่มีห้องเป็นสัดเป็นส่วน มีฝาผนัง ประตู หน้าต่าง
หนูฝันว่าอยากมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่งให้พ่อแม่และน้องอยู่
ตอนนี้หนูจะพยายามทำงานทุกอย่างที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ครอบครัว
ดนตรี
หนูชื่อเหมียว สุชาดาวงเวียน เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เหตุผลที่หนูเรียนไม่จบเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินส่ง แต่ในความคิดหนูก็อยากจะเรียนต่อกศนค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ไป
ยน เพราะว่ายังมีน้องอีกสองคน

หนูก็ไปช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว

รับจ้างทั่วไป เก็บถั่วดำ

รายได้ที่ไปเก็บไปหักข้าวโพด
มันก็มีรายได้วันตกวันละคนละสองร้อยบาท

ก็บางทีมันก็ไม่พอรายจ่าย

ถึงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวโพด
เก็บเกี่ยวถั่วดำเนี่ยมันมีเป็นบางงวด
ถึงเราถึงจะได้ไปรับจ้างเขาจ้ะ

เราก็จะเข้าไปป่าเข้าไปหาปูหาหน่อไม้มาขายอะ
วันวันหนึ่งก็มีได้ร้อยร้อยร้อยกว่าบาท
มันจะมีหน้าของปูกับของหน่อไม้
เราก็จะไปเอามาขายให้เขา

ที่หนูเห็นภาพพ่อแม่ทำงานมา
ตื่นเช้ามาแม่ก็ต้องหุงหาอาหารทำกับข้าวให้

ส่วนพ่อก็ต้องออกไปทำงานหาเงิน
เวลาเห็นพ่อแม่ทำงานก็รู้สึกเหนื่อยแทนร้อนแทนค่ะ
ส่วนแม่สิ่งที่หนูประทับใจก็คือ
แม่ผัดพริกถั่วใส่หมู

ผัดไปก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ

เวลาพ่อไม่มีเงินไปซื้อขนม
พ่อก็จะไปหาของป่าเช่น
ผลไม้ของเปรี้ยวของหวานแบบนี้ค่ะ

ก็ ผูกพันก็คือคอยเล่นดูแลเลี้ยงน้องมาตลอดเลยค่ะ

เบียร์ก็ พยายามช่วยพ่อแม่หาเงินค่ะ
ก็ไปทำงานรับจ้าง
เหมือนกันก็หารายได้มาให้ตัวเองไปโรงเรียนบ้างค่ะ
บางทีน้องเบียร์ก็ไปหาเงินด้วยการชกมวยค่ะ เพราะว่าเขาชอบ
พ่อแม่แล้วก็พี่น้องก็ไปช่วยเชียร์กันข้างเวทีเลยเชียร์แบบสุดหัวใจเลย
ที่เขาขึ้นไป ต่อยกับคู่ต่อสู้เราก็ใจไม่ดีกลัวเขาจะเจ็บกลัวเขาจะปวด
การชกมวยก็หาเงินได้ดีนะคะ แต่มันเสี่ยงการที่เราจะต้องมาเจ็บตัว

อะไรไม่ได้เราต้องพักป่วยแบบนี้ค่ะ
ไปต่อยมวยแล้วก็ได้ตังค์มามาแบ่งให้พ่อแม่ใช้แล้วก็แบ่งให้น้องใช้ด้วย
เขาได้มา พันสอง
ตอนนี้ที่เป็นวิกฤตสำหรับหนูก็คือเรื่องบ้านค่ะ
เพราะว่าบ้านมันแคบค่ะ แล้วก็ต้องอัดกันนอนหลายๆคนค่ะ
แล้วก็คอยแบบห่มผ้าห่มก็ห่มด้วยกันทั้งสี่คนห้าคนค่ะ

บ้านเป็นแค่ไม้ฟากค่ะ แล้วก็ตรงหลังคาก็จะมีรูรั่วบ้างค่ะ
แล้วตรงข้างที่เป็นฝาบ้านก็จะเป็นรูแสงเข้า
แล้วก็เวลาฝนสาดมันก็จะสาดเข้ารูค่ะ
หน้าหนาวก็จะหนาวมากเลยค่ะ
ตัวเราในปมชีวิตเราแต่ก่อนก็ไม่ไม่มีบ้านอยู่ต้องอยู่ใต้ถุนสะพาน
บ้านนี้ต้องเอาไม้ไผ่เอามาล้อมหมดเลยอะล้อม
แล้วก็ปูที่ปูก็เป็นกระดาษเอามาปูนอนเป็นสิบกว่าปียี่สิบปี
ตั้งแต่เล็กยังโตเราก็ไม่มีบ้านดีอยู่กับเขาเลย
ถึงมีครอบครัวแล้วก็ยังยังไม่มีไม่มีบ้านอยู่จะมีลูกมีเต้าก็ยังไม่มีบ้านอยู่
กลัวลูกสาวนี่จะอายเขาเวลาเขาคนแบบว่าเด็กๆอะเพื่อนเพื่อนเขามาเห็นแล้วมันนอนรวมกันหมดเลยนะ
เราก็ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ อยากให้เป็นสัดเป็นส่วนว่ามีได้มีห้องอยู่กัน
เราก็เคยไปยืนดูบ้านหลังหนึ่งว่าบ้านหลังนี้ถ้ามีมีตังค์สักแสนนึงก็คงจะทำได้อยู่ทำบ้าน
ตอนนี้หนูจะพยายามทำงานทุกอย่าง
ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ครอบครัว
ความลำบากและความ

ในตัวของเด็กน้อยทั้งสองคนของครอบ

พูดคุยกับฮีโร่ตัวน้อยและครอบครัว

ปีกว่าแล้วค่ะ ปีกว่า

หนูไม่เรียนต่อเพราะอะไร แม่ไม่มี

ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า
ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า

มหกอะลูก เพราะว่าได้
มหกตอนไปสมัครงานมี

ก็จะมี

รู้สึกยังไงบ้าง

เหนื่อยค่ะแล้วก็ร้อนด้วย

ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า

ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า

ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า
ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า

พูดถึงพ่อแม่และน้ำตาไหล

ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า
ที่ได้เงินเพื่อจะเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ดีกว่า

ก็แบ่งให้น้องไปใช้ที่โรงเรียน
แล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็นำมาซื้อกับข้าวค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีกินเลยคือจะเป็นเมนูอะไรลูก
ก็เป็นผักแล้วก็เป็นไข่ค่ะ

ก็บ่อยค่ะเป็นผักต้มลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ
ผมขอโทษนะบางวันถามจริงเลยคือ

มีบางทีว่าลูกสาวคนเล็กว่า

แล้วพอเราก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีสตังค์เลย

ไข่มาบ้างได้ข้าวมาบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถึงเวลาเราก็เอาตังค์ไปจ่ายเขา
ตอนนี้ทุกข์ใจอะไรมากที่สุด
ก็เรื่องบ้านนะคะ
เพราะว่าที่บ้านก็บ้านไม่ค่อยดีอะค่ะ
มันเป็นฟากเป็นไม้ค่ะ
หน้าหนาวก็หนาวมากเลยค่ะ
ลมมันเข้าเพราะว่ามันไม่มีมันมีแต่รูอ้าค่ะ
เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของพ่อเลย
เป็นคนทำพ่อเป็นคนสร้างนะฮะ
โดยมีลูกชายเป็นลูกมือใช่ไหมลูก

แล้วบ้านหลังนี้ครบรสชาติมากครับคุณผู้ชม
ฤดูร้อนบ้านหลังนี้แดดจะสาดส่องเข้าในบ้าน
ทุกคนจะอยู่กันไม่ได้ร้อนจัด
พอย่างกลายเข้าสู่ฤดูฝน
บ้านหลังนี้ก็จะได้รับน้ำฝนกันทั่วถึงหมดทุกคน
คือมันจะมีทั้งรูหลังคารั่ว
แล้วก็จะเห็นใช่ไหมฮะที่จะเอาไม้ไผ่ตีเป็นซี่

แล้วถ้าเป็นหน้าหนาวที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่นะคะ
บอกว่าหนาวจับคั่วหัวใจเลยเหมือนกัน
ก็เลยเป็นห่วงเรื่องบ้านเพราะมันไม่ได้มีความแข็งแรงเลย

ก็เอาผ้าปิดเป็นประตูค่ะ
เวลาจะเข้าก็เปิดผ้าเข้าไป
ไม่มีประตูไม้ปิดล็อกไว้ดีค่ะ
ขอโทษครับผมไม่ได้ไม่ได้ทันสังเกตว่าพ่อมีมีรั้วรอบขอบชิดไหม

ที่ของผมเองครับแต่มันยังไม่มีโฉนดที่จริง
ยังไม่มีโฉนดอาชีพล่ะครับพ่ออาชีพหลักของที่บ้านหลังนี้คืออะไร
บางครั้งก็รับจ้างทั่วไปแต่เราก็เป็นทำงานการก่อสร้างครับ
ทำงานก่อสร้างเป็นบางครั้งที่มีครับบางครั้งก็ไม่มีก็ไม่มีเลย
ต้องไปหาปูหาปลาตามลำห้วยมาขายครับ
วันนั้นพาแฟนไปที่ลำห้วยกำลังจะลงมือกันขุดปู
พอดีมีน้ำทางไหลมามีงูไปยาวประมาณสองเมตรครับ

เกือบแล้ว สองเมตร

มากเลยค่ะ

ตกใจพอดีแฟนเขาเรียกเรียกหนู

หนูกำลังเดินกำลังเดินสวนสวนไปกำลังเดินไปอย่างเงี้ย
แล้วก็พอดีแฟนตะโกนมาว่างูหนูก็กระโดดขึ้นไปบนฝั่งไอ้ที่ว่ามันมีดินอยู่ข้างบนสูง
ถ้าหนูไม่กระโดดไปนี่สงสัยก็จะเสร็จงูเหมือนกันนะวันนั้นนะคะ
เวลาที่พ่อต้องไปขุดปูขุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

เวลาล้วงลงไปพ่อไม่กลัวเหรอ?
ก็ กลัวเป็นบางครั้งครับ
เพราะเขารู้แล้วว่านี่ต้องรูปูแน่ก็ต้องมั่นใจ
ถ้าเป็นรูที่ว่าไม่มีน้ำอะไรก็น่ากลัวครับ

เห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งคนน้องเบียร์ใช่ไหมพ่อ

เขาช่วยหารายได้ให้กับครอบครัวด้วย

พ่อไปช่วยพ่อขุดปูแล้วก็ไปเก็บถั่วดำครับ
อีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คืออาชีพไปชกมวย

ทำไมถึงเลือกกีฬาชกมวย
ก็ช่วยพ่อแม่หาเงินเลี้ยงครอบครัวครับ

ก็ถ้าร่างกายยังไหวก็สู้ต่อไปครับ

ได้เงินมาเท่าไหร่ลูกวันแรก
พัน พันกว่าครับ
เงินมาพันกว่าแล้วเงินนั้นไปอยู่ที่ไหนลูก

แล้วเราก็เอาแบ่งไว้ส่วนหนึ่งครับ

คิดว่าเงินที่เราได้จากการชกมวยมันคุ้มไหมลูก?

คุ้มครับ
รู้สึกยังไงครับที่ลูกขึ้นชกมวย
ก็กลัวเขาเจ็บมากอะครับ

ก็ถามเขาว่าสู้ได้ไหม

บอกว่า จะทำเต็มที่ครับ

ทุกคนยืนเชียร์กันอยู่ข้างเวที
แล้วผมกำลังชมเรื่องราวชีวิตครับ

หันมาเห็นน้องเหมียวเขาเช็ดน้ำตา

เพราะตอนนั้นน้องโดนต่อยค่ะ

แล้วก็กลัวน้องไม่ไหวค่ะ

แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าเขาทำเพื่อครอบครัวเราลูก

จริงแล้วที่หนูมาในรายการเกมต่อชีวิตเนี่ยลูก
หนูมีความฝันอันสูงสุดนั่นก็คือ

อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งให้พ่อแม่อยู่ค่ะ
เพราะว่าตลอดชีวิตมาเนี่ย
หนูเคยเห็นความลำบากของพ่อแม่
แล้วก็ไม่เคยมีบ้านที่สมบูรณ์แบบให้กับพ่อแม่เลย
ในฝันที่เหมียวคิดเอาไว้เป็นยังไงครับ

ขอแค่มันมิดชิดค่ะ
ก็คือไม่ได้ต้องการบ้านที่ใหญ่โตโอลานอะไรเลย
ขอเป็นบ้านที่ให้กับพ่อกับแม่ได้มีที่หลับนอนอย่างสบายแค่นั้น
เป็นห้องเป็นสัตว์เป็นส่วน
เราก็มีลูกผู้หญิงอยู่ด้วยค่ะ

กำลังจะบอกนี่ครับว่าห้องน้ำห้องท่าอีก
เพราะว่าเด็กผู้หญิงเดี๋ยวน้องยิ่งโตขึ้นมา

พ่อแม่ไม่อยู่บ้านแม่อะไรมันก็ลำบากเนอะ

หนูคิดว่าบ้านที่หนูอยากได้เนี่ยค่าใช้จ่ายสักประมาณเท่าไหร่อะลูก
ที่หนูได้ยินเขาพูดมาก็ประมาณ หลายหมื่นนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ
เหมียวจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนครับ
ก็ อยาก ซื้อ ของใส่ในบ้านนะคะ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากได้เป็นบ้านปูนก็จะซื้อบล็อกซื้ออิดอะค่ะ

คือบ้านเป็นหัวใจสำคัญของเราเลยว่างั้น

วันนี้ไม่แน่นะครับอาจจะฝันเป็นจริงก็ได้นะครับแม่และพ่อนะ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องช่วยกันตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเสียงระคังในสนามมวยจะจบลงนะฮะ
แต่การต่อสู้ของชีวิตครอบครัวของน้องเหมียวนั้นยังไม่จบครับ
ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันครับว่าครอบครัวน้องเหมียวจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
แล้วลิเกนอกจากกุ้งแม่ชอบใครอีกบ้างไหม?